ติดตามประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าไม่บ่อยครั้งอะ
ที่จะเห็นพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีไปลงพื้นที่
โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบ นี้ ใช่ คือคือถ้าเป็นครมสัญจรเนี่ยก็จะเห็นไป
ต่างจังหวัดบ้างแต่นี่อยู่ในกรุงเทพด้วย
จักรท่านไปเดินสวนจตุจักรแล้วดูอารมณ์ดีด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจเยี่ยมการจัดทำสัญญาระหว่างกรุงเทพมหานครกับผู้ค้า
บรรยากาศคึกคักมากเป็นพิเศษอย่างที่เห็นในภาพนี้เลย
อันนี้คือไปในฐานะนายกรัฐมนตรี
อ่าใช่ก็ลงพื้นที่คนติดตามเพียบ
คือเดี๋ยวนะคนติดตามเยอะมากค่ะ

อ่าก็ก็ตอนนี้ฝุ่นควันก็บางไปแล้วไงเขามาเรื่องผู้ค้า

พลเอกประยุทธ์บอกว่าเขาเคยเป็นเด็กสวนจตุจักรมาก่อนด้วยนะ
ตอนยังวัยรุ่นเพราะชอบมาเดินซื้อของ

โอ้โหพลเอกประยุทธ์เป็นวัยรุ่นก็เดินสวนจตุจักรแล้วนะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่มากันครบเลยนี่นะ ค่ะ

นายกบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะอารมณ์เสียไปบ้างก็ต้องขอโทษ
ขอไม่พูดเรื่องการเมืองเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาพูดทีไรมีปัญหาตลอด
หลังจากนี้ขอให้คนไทยไม่ทะเลาะกันก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันค่ะ

วันนี้ดิฉันได้แคปชั่นลงรูปแล้วถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่เราก็ไม่หยุดรักกัน
นี่นายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยนะคะ
สำหรับที่มีคนยื่นหนังสือให้กรกตตรวจสอบคุณสมบัติ
จากที่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
นายกบอกว่าแข็งแรงกว่าเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ไขว้เขว
ตอบสั้นแต่ได้ใจความแล้วก็ขึ้นรถยนต์ส่วนตัว
เปิดกระจกชูนิ้วสัญลักษณ์ประจำของท่านคือ

ส่วนทางด้านของนายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทยเนี่ย
ออกมาพูดถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ไม่รับรองผู้สมัครของพักภูมิใจไทยหกคน
รวมถึงนายกรวีปริศนานันทกุลผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่ออันดับที่เก้าด้วย
โดยบอกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากฐานข้อมูลของกรกตกับฐานข้อมูลของพักไม่ตรงกัน
ซึ่งพักก็ได้ยืนยันความเป็นสมาชิกที่ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายไปตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์แล้ว
ดังนั้นหากกรกตเอาจริงเอาจังกับการพิจารณาตามข้อเท็จจริงตามคำชี้แจง
มันก็จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้สมัครและพักการเมือง
แล้วก็จะไม่เป็นภาระแก่สารดีการในการพิจารณาคำร้องด้วยค่ะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตนะครับ
ผู้ที่ไม่ผ่านการรับรองคุณสมบัติสามารถยื่นคำร้องต่อสารดีกาได้ภายในเจ็ดวัน

โดยบุคคลนั้นต้องนำหลักฐานไปแสดงต่อสารให้สารวินิจฉัยว่ามีคุณสมบัติครบหรือไม่
ส่วนใหญ่พบปัญหาเรื่องของฐานข้อมูลอย่างเช่น
สมัครพักการเมืองอื่นก่อนแล้วถึงไปออกจากพักการเมืองเดิมที่เคยเป็นสมาชิกอยู่
ถือว่าซ้ำซ้อนกันของการเป็นสมาชิก
อย่างไรก็ตามระหว่างนี้ผู้ที่ไม่ได้รับการประกาศรายชื่อ
ไม่มีกฎหมายกำหนดนะคะว่าต้องหยุดหาเสียงเพราะว่าคดีถือว่ายังไม่สิ้นสุด
ถึงกรณีที่ถ้าหากท้ายที่สุดสารรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติบัตรเลือกตั้งที่มีหมายเลข
สมัครของพักไทยรักษาชาติจะดำเนินการอย่างไร
ก็บอกว่าตอนนี้ส่งพิมพ์บัตรเลือกตั้งไปแล้ว
ตามหลักการทั่วไปก็ต้องประชาสัมพันธ์ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น
รับทราบก่อนว่าถ้าหากกากบาทหมายเลขนั้นแล้วถือเป็นบัตรเสียค่ะ